หลายหน่วยงานยังคงเดินหน้าตามแผนยุทธการพิทักษ์ป่าเกาะลันตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในวันนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ถือครอง
ตามมติคณะรัฐมนตรี สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
หลังจากที่ได้ขึ้นบินสำรวจก็พบนะครับว่ามีสภาพเป็นป่าสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์มาก่อน
และจากข้อมูลเชิงลึกก็พบว่าบางพื้นที่มีการแอบอ้างชื่อบุคคลอื่นเข้าไปครอบครอง
คาดว่ากระทำเป็นขบวนการโดยมีข้าราชการของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง
คุณสราชระวิรังศรีอรุณลงพื้นที่พิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้

ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือเข้าตรวจสอบพื้นที่ยึดถือครอบครอง
และตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ในที่ดินบริเวณป่าของน้ำจืด
หมู่ที่ ห้า ตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่
ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
และเป็นพื้นที่ที่มีการแจ้งครอบครองที่ดิน
เพื่อหล่อพิสูจน์สิทธิ์ตามมติคณะรัฐมนตรี สามสิบ มิถุนายน สองพันห้า

โดยระบุการทำประโยชน์เป็นแปลงปลูกยางพารา
แต่จากการบินสำรวจกลับพบว่าพื้นที่แปลงดังกล่าว

สภาพส่วนใหญ่เป็นป่าดิบเขาและป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์
เป็นแหล่งต้นน้ำลำทานที่ชาวเกาะรันตาใช้อุปโภคบริโภค
และไม่เคยมีร่องรอยการทำประโยชน์มาก่อน
แต่เมื่อลงพื้นที่ตรวจสอบโดยละเอียดกลับพบว่า
บริเวณพื้นที่ติดสวนยางของชาวบ้าน
มีการปลูกลุกขึ้นไปบนยอดเขา
โดยใช้วิธีการการกรานต้นไม้ให้ยืนต้นตาย
เพื่อขยายพื้นที่และทำลักษณะนี้ทุกปี
เจ้าหน้าที่จึงได้ทำบันทึกการตรวจสอบ
พร้อมนำเอกสารที่เกี่ยวข้องเข้าแจ้งความต่อ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเกาะลันตา
เพื่อเรียกผู้ครอบครองเข้ามารับทราบการตรวจสอบ
และจัดทำบันทึกสละสิทธิ์การครอบครองที่ดิน
ก่อนส่งคืนให้เป็นที่ดินของรัฐดังเดิม
นี่คือสภาพพื้นที่บริเวณที่มีการครอบครองตาม

ซึ่งจากภาพที่เห็นก็พบว่าสภาพป่านั้นค่อนข้างสมบูรณ์

จากข้อหมูลเฉียงลึกพบว่า

พื้นที่ถือครอบครองตามมติคณะรัฐมนตรี
มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บางแปลง
มีกลุ่มในทุนและข้าราชการหลายหน่วยงาน

มีการแอบอ้างบุคคลอื่นเข้าถือครอบครอง

ซึ่งบางแปลงยังไม่มีการทำประโยชน์

หรือผู้มีอิทธิพลทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
จากนี้เจ้าหน้าที่จะรวบรวมเอกสารทั้งหมด
เพื่อเข้าดำเนินคดีกับผู้ครอบครองทุกราย
แต่มันมีบางแปลงที่อยู่ในอยู่นอกแปลง ซี เอ็น
แล้วเราเราก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นมีนสสาม
แล้วเขาเพิ่งมาแสดงสิทธิ์ว่าเขามีนสสามอยู่
ตรงนี้แหละเราจะต้องดูที่มาที่ไป
ว่าเป็นสคหนึ่งมาจากไหน
เป็นที่ดินทำกินเดิมเป็นเป็นที่ดินทำกินอะไร
อาจจะเป็นที่นาข้าวอาจจะเป็นสวนผลไม้
อาจจะเป็นอะไรต่างๆที่เขาอ้างมาก่อนจากสคหนึ่ง

เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
และพื้นที่คาบเกี่ยวกับเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเกาะลันตาใหญ่
มีการบุกรุกสร้างรีสอร์ทและปลูกยางพาราเป็นจำนวนมาก

มีการออกเอกสารสิทธิ์นสสามกสคหนึ่ง

ว่ากลุ่มนายทุนร่วมมือกับข้าราชการ
ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย
เบื้องต้นได้ประสานไปยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยทั้งหมด
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชัน

เพื่อดำเนินการตรวจสอบเอกสารทั้งหมด
หากพบว่าออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
จะต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ครอบครอง
และยึดคืนพื้นที่กลับมาเป็นที่ดินของรัฐต่อไป
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน